แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากทานข้าวไปด้วยดูหนังไปด้วยทำไง

อยากรู้ใช่ไหมว่าถ้าคุณจะทานข้าวแกงไปด้วย
ดูหนังไปด้วยแล้วจะต้องไปที่ไหนตามไปดูกันค่ะ
ไปที่นี่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
มาที่ร้านเจ้าพระยาข้าวราดแกง
คุณเห็นไหมนี่คุณสามารถทานข้าวแกงไปด้วย

เพราะว่าคือคุณนึกภาพแบบ
บอกว่าร้านเจ้าพระยาข้าวราดแกง
แต่ทำไมเดินไปหน้าร้านแล้วเหมือนโรงหนังเลย
มาผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะคะ
นี่ไม่ใช่โรงหนังแต่ว่าเป็นร้านข้าวแกงที่เขาตกแต่งเหมือนโรงหนังเท่านั้นเองเป็นโรงหนังแบบโบราณแบบโรงหนังฟิล์มย้อนยุคอะเหมือน ถูกตกแต่งด้วยโปสเตอร์หนังสมัยยุคแปดสิบนะคะคุณ และ เท่านั้นยังไม่พอ ค่ะ โอ้ยคุณ ขา
ในร้านเขามีม้วนฟิล์มหนังอีกกว่าสองร้อยเรื่อง

เพราะว่าทุกอย่างเป็นอุปกรณ์จริง
คือคุณพี่เจ้าของร้านก็คือคุณพีรเทพ
เขาบอกว่าเขาเคยประกอบ อาชีพเวลา

มีทั้งม้วนฟิล์มเอ่ยมีทั้งโปสเตอร์หนังเอ่ย
แล้วก็เปิดโรงหนังแบบนี้มาอยู่พักหนึ่ง
พอยุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป
โรงภาพยนตร์ที่เป็นโรงหนังฟรีม

ตัวเองก็เลยอะปิดตัวลงแล้วหลังจากนั้น

จนวันหนึ่งมีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองขึ้นมา
ก็เลยโอ๊ยปิ้งไอเดียเลย

สร้างบรรยากาศให้มันเป็นเหมือนโรงหนังภาพยนตร์
โรงหนังฟิล์มสมัยก่อนขึ้นมาดีไหม

แถมตอนนี้นะคะทางร้านเนี่ยกำลังจะทำโรงหนังขนาดย่อม
เอาไว้ให้คุณเข้าไปดูหนัง
แล้วก็ไปทานข้าวได้ในเวลาเดียวกัน ดีงาม
สะดวกสบายมากไม่ธรรมดาจริง
จากร้านที่ทำให้แบบบรรยากาศมันเหมือนโรงหนัง
ตอนนี้เขาก็ฉายหนังให้ได้ดูกันไปด้วย

แล้วบรรยากาศของร้านเนี่ยนะอาหารเขาก็เยอะคุณเห็นไหม
อร่อยด้วยที่สำคัญคือไม่แพง
และบรรยากาศก็ดีมากคือบรรยากาศแบบคลาสสิกอะ
คลาสสิกมากนะคะอยากไปลองใช่ไหม
ไปกันได้ที่ร้านเจ้าพระยาข้าวราดแกง
ร้านตั้งอยู่สามแยกตลาดเทศบาลหนึ่ง
ถนนชวนชื่นตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บอกเวลาหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไปกันไม่ถูก
ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง
ส่วนวันจันทร์จะเปิดดึกหน่อยถึงสี่ทุ่มครึ่ง
และถ้าเกิดใครจะไปวันนี้

ทุกวันอาทิตย์นั่นเองจ้า

เพราะว่าบางทีถ้าไปช้าเนี่ยหมดนะจ๊ะอาหารค่ะ
แล้วที่สำคัญอาหารเขาถูกมากคุณเห็นไหม
กับข้าวสองอย่าง ยี่สิบห้า บาท

แถม ใช่ไหมเออ ได้ดูหนังด้วย

บรรยากาศแบบเหมือนย้อนยุคอะ
หนังยุคแปดสิบเดี๋ยวนี้จะไปหาดูที่ไหนได้